ดูเรื่องการตรวจสอบการทุจริตนะครับคุณผู้ชมครับ

ตรวจสอบโครงการจัดซื้อดาวเทียมทีออส๒

ถึงความไม่โปร่งใสในกระบวนการจัดซื้อ

แม้การลงนามจัดซื้อจัดจ้างโครงการดาวเทียมทีออสสองมูลค่า เจ็ดพัน ล้านบาท
จะเสร็จสิ้นไปแล้วเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา
แต่ยังมีข้อเรียกร้องจากองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย

เพราะก่อนหน้านี้ตัวแทนขององค์กรหกคน
เข้าไปมีส่วนร่วมเป็นผู้สังเกตการข้อตกลงคุณธรรมโครงการนี้
ได้ส่งรายงานแจ้งเตือนการจัดซื้อจัดจ้าง
ที่ไม่เป็นไปตามการประกวดราคานานาชาติ
มีผลประโยชน์ทับซ้อนและตัวบุคคลเข้าไปเกี่ยวข้อง
กลับไม่ได้รับความสนใจจนนำไปสู่การลาออกยกชุด
ทำให้วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีตั้งโต๊ะยืนยันทุกขั้นตอนไม่มีเรื่องทุจริตเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่เมื่อมีข้อกังวลก็ไม่นิ่งนอนใจ
สั่งตั้งคณะกรรมการที่เป็นกลาง

มาไขปมปัญหาภายใน สามสิบ วัน
ขณะเดียวกันยังไม่สามารถตอบได้ว่า

จะนำไปสู่การยกเลิกสัญญาหรือไม่
หลังโครงการเดินหน้าลงนามไปแล้ว
บอกมันคือเป็นกระบวนเป็นคณะกรรมการเพื่อที่จะนะครับลงไปช่วย
ในการที่จะพิจารณาดูว่า
การจัดซื้อจัดจ้างที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไร
ประเด็นข้อกังวลต่างที่เกิดขึ้น
กับผู้สังเกตการณ์นั้นนะครับ เป็นอย่างไร
แล้วก็ทางจิสด้ามีคำอธิบาย
หรือมีหลักฐานอะไรนะครับเป็นอย่างไร
เพื่อที่จะ หา ข้อสรุปออกมานะครับ

เราคงต้องดูก่อนว่ามีประโยชน์ทับซ้อนจริงหรือเปล่าก่อนนะ

คือถ้ามีเราก็เป็นไปตามครรลองอยู่แล้วนะ
แต่ว่าถ้าวันนี้ข้อกังวลนั้นอาจจะเป็นจริงหรือ
หรือหรือเป็นข้อกังวลแต่เป็นข้อกังวลที่ดี
แต่อาจจะในที่สุดแล้วอาจจะไม่ใช่
แล้ววันนี้ก็ขอให้มีกรรมการขึ้นมาดูว่ามันจริงเท็จก่อนหรือเปล่า
แล้วก็มาพิจารณากันดูนะครับ
ขณะที่ท่าทีของนายประมวลสุธีวงศ์
การตั้งคณะกรรมการขึ้นมาทบทวนข้อขัดแย้งนี้
จะทำให้ผลลัพธ์ของกระบวนการโปร่งใสมากขึ้น
ซึ่งจะให้เวลาคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน
รู้ครั้งแรกก็หมายความว่าอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้เกิดปัญหา แต่ว่าหลักปฏิบัติเดิมๆอาจจะไม่สอดคล้องกับแนวปฏิบัติที่เราอยากจะเห็นนะครับ แล้วเราก็ให้ข้อทักท้วงหลายหน่วยงานที่มี การแก้ไขถูกต้องก็ไม่เป็นประเด็นอะไรนะ
หลังเริ่มกระบวนการจัดประกวดราคา
และเปิดจำหน่ายซองตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพัน
มีบริษัทที่เข้าซื้อซองทั้งหมด สิบหก ราย
และยื่นประกวดราคาเจ็ดราย
โดยมีคะแนนรวมสูงสุดทั้งเรื่องของดาวเทียม
สถานีภาคพื้น ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ
ความสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ให้บุคลากรไทย
และสุดท้ายคือระบบปัญญาประดิษฐ์
ที่เป็นเงื่อนไขพิเศษที่ไทยเรียกร้องให้มีเพิ่ม
ไม่ว่าผลลัพธ์การตรวจสอบของคณะกรรมการ
ที่จะแล้วเสร็จกลางเดือนกันยายน
จะสร้างความเปลี่ยนแปลงต่อโครงการนี้ได้หรือไม่
แต่ยังน้อยทำให้เห็นว่าสังคมและภาคประชาชน
พร้อมที่จะตรวจสอบไม่ปล่อยผ่านให้การทุจริตเกิดขึ้น ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน